ติดตามกันต่อสำหรับรายงานพิเศษชุดภารกิจพิทักษ์พื้นที่ชายแดนภาคใต้นะครับ
ในยุคที่พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา รับหน้าที่รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
หลังจากรับไม้ต่อมาจากอดีตผู้บัญชาการทหารบกคนก่อนหน้า
สิ่งที่ทำก็คือสารต่อนโยบายเดิมและเสริมต่อในจุดแข็งอื่นๆด้วย
นั่นก็คือการปรับกำลังพลให้เข้าไปดูแลเฉพาะจุดเฉพาะพื้นที่
นอกจากนี้ก็ใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
ยุทธศาสตร์ยันของพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
นอกจากใช้การปฏิบัติการทางทหารอย่างจำกัด
และการบังคับใช้กฎหมายเพื่อกดดันและจำกัดเสรีของผู้ก่อเหตุรุนแรง
ตามแนวทางสันติวิธีแล้วยังให้ความสำคัญต่อการต่อสู้ทางความคิด
เพื่อเอาชนะจิตใจของคนในพื้นที่ให้ได้อีกด้วย
นับจากปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่พลเอกอนุพงศ์เข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ยังได้สั่งเพิ่มกำลังทหารและกำลังของส่วนราชการอื่นๆเช่น
ตำรวจและอาสาสมัครในพื้นที่ชายแดนภาคใต้
ตามกรอบอัตรากำลังของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
หรือกอรมนถึง หกหมื่น คน
มุ่งหมายเพื่อควบคุมพื้นที่และสถานการณ์ความรุนแรง
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับคนในพื้นที่
อันจะเห็นได้จากการแบ่งกำลังให้แต่ละกองทัพภาค
คุมพื้นที่กองทัพละหนึ่งจังหวัด
กำลังประจำถิ่นซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีเจ้าหน้าที่ทหารหรืออสอยู่เนี่ยไม่เพียงพอ
เขตเมืองให้กำลัง

เขตชนบท ก็กำลังทหาร

อย่างอย่างเกลี่ยกัน
เพราะว่ากองทัพเองเขาก็มีงานในในกองทัพของเขา
ให้มีการจัดตั้งกองกำลังทหารพราน
ขึ้นเป็นกองกำลังประจำถิ่นในพื้นที่อีก สามสิบ กองร้อย

เพิ่มอัตรากำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนอีก สองพัน คน
นอกจากนี้ยังให้ทหารฝึกและเสริมสร้างความเข้มแข็ง

เพื่อให้ดูแลชุมชนของตนเองได้
พร้อมทั้งได้เพิ่มอัตรา
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ
จากเดิมหมู่บ้านละหนึ่งคนให้เป็นหมู่บ้านละห้าคน
ที่ผ่านมาเนี่ยผู้บัญชาเห็นว่า
ทหารพรานเนี่ยจะเป็น นักรบที่ ทำ มีความใกล้ชิดประชาชน
โดยเฉพาะเป็นพี่น้องในประชาชนในพื้นที่จริงๆ
นอกจากนี้สิ่งที่เห็นได้ชัด
คือการใช้ยุทธการพิทักษ์แดนใต้

เพื่อทำให้เกิดการทำลายโครงสร้างขบวนการก่อความไม่สงบ
โดยได้นำหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาใช้
ในการพิสูจน์ทราบหาตัวผู้ก่อเหตุอย่างกว้างขวาง
จำนวนผู้ที่ถูกจับทั้งหมดในการดำเนินการ
โดยเฉพาะจากฝ่ายทหาร
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้า
มีจำนวนทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน
ปฏิบัติการครั้งนั้นทำให้ในปี สองพันห้า
เริ่มมีจำนวนเหตุการณ์ความไม่สงบลดลง

นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปี สองพันห้า
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงข้อมูลการจับกลุ่ม
และระดับของเหตุการณ์ความรุนแรงที่ลดลง

การใช้การปฏิบัติการทางทหาร
และการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น
ทำให้เหตุการณ์ความไม่สงบลดลง
และมีผู้ถูกดำเนินการจับกุมเป็นจำนวนมาก
นอกจากนั้นพลเอกอนุพงศ์
ยังได้จัดการวางกำลังกองร้อยลงไปในหมู่บ้าน
และตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่หมู่บ้านหรือวัด
นับเป็นการปรับตัวทางยุทธวิธีทางทหาร
ที่ได้ผลเพื่อสลายโครงสร้างกำลัง
และจำกัดพื้นที่ของกลุ่มผู้ก่อเหตุ

อย่างไรก็ตามปฏิบัติการทางทหารอย่างเข้มข้น
ด้านหนึ่งก็สร้างปัญหา
โดยเฉพาะเรื่องสิทธิมนุษยชน

ไอ้ที่เกิดไปแล้ว ตามจับให้ได้
ไอ้ที่ยังไม่เกิดป้องกันไม่ให้เกิด
ไอ้ที่ซุกซ่อนกำลังอยู่บนยอดเขาบนเทือกเขา
ให้ตามไปค้นหาทำลายให้หมดอย่าให้มีโอกาส
ก็เกิดการทิ้งภูเขาเข้ามาอยู่กับประชาชน
และแทรกซึมปะปนอยู่กับประชาชน
เพื่อทำให้เกิดความยากลำบากในการที่จะไปตรวจค้นจับกลุ่ม
นอกจากนั้นพลเอกอนุพงศ์ยังได้ริเริ่ม
การนำเอาภาคผู้นำชุมชนมามีส่วนร่วม
โดยนำผู้นำศาสนาเข้ามาแก้ไข
ในรูปแบบของสภาสันติศุกร์ตำบล
การเพิ่มอาชีพให้กับเยาวชน
หลังจากพบว่าปัญหาที่เป็นภัยแทรกซ้อนขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง
รูปแบบของความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
คือปัญหายาเสพติดของเยาวชน
จึงเป็นที่มาของโครงการทำดีมีอาชีพ
เพื่อนำไปสู่ผลสำริดให้เกิดขึ้นตามแนวทางที่วางไว้
และเปิดฉากการปฏิบัติงานระดับกองร้อยในทุกพื้นที่
ก่อนจะนำไปสู่การปฏิบัติในระยะยาวจนกระทั่งในปัจจุบัน